เที่ยวกันเลยค่ะพาไปเที่ยวที่จังหวัดพังงานะคะ
พาคุณผู้ชมไปไหว้พระนอนในถ้ำ
แล้วก็ให้อาหารลิงที่วัดสุวรรณคูหากันค่ะ
โอ้โหลิงจักลิงจัก
รักลิงจักจากรักจริง น่ารักอุ้ยเหมือนเลยคุณเหมือนเลย
คือน่ารักเหมือนกัน เออเนี่ยขโมยของขนมเด็กฝรั่ง

ขโมยใครไม่ได้ไปแย่งดงแย่งเด็กที่ไหนแต่ทำแล้วมันดูน่ารักดี
แต่คุณทำไม่น่ารักไงคือลิงน่ารักเขาเป็นสัตว์นะคะ
ท่องเที่ยวต่างชาติแบบนี้ค่ะทั้งตัวน้อยแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
ก็เพลิดเพลินอยู่กับการให้อาหารเจ้าลิงจ๋อ
ไปเซลฟี่มาด้วยนะ ไปทงไปถ่ายรูปมันอีก ใช่ไหม
เขาแบบห้อยหัวลงมาจากถ้ำเนี่ยคุณดูสิลิงนะ
นี่คือวัดถ้ำลิงนะคะชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนี้
เป็นวัดโบราณสำคัญของจังหวัดพังงาตั้งอยู่ในภูเขาพื้นที่ตำบลกระโสม
อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา ในอดีตค่ะวัดแห่งนี้นะคะ ครับ
มีพระมหากษัตริย์แล้วก็พระราชวงศ์หลายพระองค์เลย

ดังที่ปรากฏภายในถ้ำจะมีพระปรมาพิไทยแล้วก็

จะมีพระปลางบรรจุอัฐิของเจ้าเมืองตะกัวทุ่ง
รวมทั้งมีการประดิษฐานพระพุทธศัยญาติ
องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพังงาด้วย
มีพระพุทธรูปปางต่างที่งดงาม
และอาสมของพ่อท่านเจ้าถ้ำ
ซึ่งเป็นพระพิสุกรูปแรกที่อาศัยอยู่
ในถ้ำแห่งนี้ด้วยนะคะเห็นไหมนี่
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดพังงาให้อาหาร
ได้ด้วยแต่นี่รู้สึกว่าลิงจะแย่งอาหารนะคะมากกว่าเราให้อาหาร
แต่นักท่องเที่ยวเขาก็ชอบ ใช่น่ารักอะแหละก็ไปดูความแสนสนแสนรู้ของเจ้าลิงจ๋อนะ